เอาละฮะกลับมากันนะฮะคุณปารีนาแน่นอนวันนี้คุณปารีนามาอีกแล้วเนาะ
ฟาดกันไปฟาดกันมาแหละเพราะคุณนวัดเขาไลฟ์ทุกวัน
รู้สึกวันนี้จะไลฟ์ถึงมดดำด้วยนะบอกว่าให้มาเป็นพยงพยานอะไรโอเค
พี่นวัดมาดำดูอยู่คุณนวัดก็ดูรายการเราอยู่เหมือนกันนะครับ
สำหรับแต่เด็ดที่สุดที่คนจับตามองที่สุดก็ควรจะเป็นณวัดอิสระไกรศรี
กับเอ๋ปารินาไกรคุบนะฮะล่าสุดเนี่ยคุณปารินาเขาโพสต์
เพราะคุณปรินาตอนนี้เขาก็ต้องอยู่พื้นที่ของเขาถูกต้องไหม
เขาบอกแฮชแท็กปารีนาถึงนวัดนี่เขาว่าอย่างนั้น
ในที่สุดก็ยอมสละเตียงควรจะให้เตียงคนป่วยหนักไปตั้งนานแล้วนะ
ยื้อจนน่าเกลียดแถมไปด่าหมอตอนหมอเชิญออกอาการไม่หนักแล้วอย่าแถ
ไม่งอแงไม่เห็นแก่ตัวนะคะอันนี้คือเอ๋ปรินาเนี่ย
ไปพูดถึงคุณนวัด วันนี้พูดดูถูก ดูหมิ่นผู้นำประเทศ
และยกตนเองไม่หยุดหย่อนถามว่าไม่อายไม่กระดากหรืออุจาดตัวเองบ้างหรอคะ
ถ้าคิดว่าตัวเองเก่งจังสมัยหน้าลองมาสัมผัสประชาธิปไตย
ลองลงสมัครเป็นนายกไปเลยไหมคะหรือเป็นคนราชบุรีไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องไปคิดเทียบรัศมีนายกมาแข่งกับปรินาให้ได้ก่อน
ก็คือเอาง่ายคุณปรินาเนี่ยก็ถือว่าเขาเป็นสอสอหลายสมัย
เขาบอกว่าเนื่องจากว่าคุณนวัดเขาบอกว่าคุณปรินาเนี่ยเขา
คุณนวัดเป็นคนจังหวัดราชบุรีเขาบอกปรินาก็เป็นคนจังหวัดราชบุรี
นะฮะหมายถึงว่าเอางี้คุณนวัดมาลงสอสอแข่งกับคุณปรินาเลยไหม
เพราะว่าอย่างนั้นนะครับไม่ต้องไปคิดเที่ยวกับท่านนายก
เขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะมาแข่งกับปรินาให้ได้ก่อน
ท้าเลยว่าคะแนนคุณนวัดไม่เกินสามร้อยเพราะชาวบ้านไม่ชอบคนพูดจาไม่เพราะนั่น
ส่วนคนที่ด่าว่าปารีนากินปลาปารีนาขโมยป่า
คุณปรินาก็ถามอย่างนี้เป็นผู้พิพากษาเหรอจึง
จะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูกมั่นใจในความบริสุทธิ์
เพราะตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ป่าแต่มันเป็นสอปกร
ท้ากราบเท้ากันไหมล่ะถ้ารับคำท้าแจ้งกลับมาด้วย
บอกตรงสภาพของคุณวันนี้มันคล้ายคนทรงเจ้า
ไม่คิดเลยว่าโควิดสามารถกินสมองคนได้
แฮชแท็กหยุดละเมิดสิทธิ์ผู้อื่น
แล้วก็มีแฮชแท็กต่อว่า เขย่าขวดก่อนเวลากินยา
ก็คือเอาง่าย วันนี้คุณปรินาเขาออกมา

ทุกคำถาม ที่ใครอยากจะถามอะไรเขาเขาก็จะตอบ เนาะอันนี้คือสิ่งที่คุณปรินาเขาก็พูดกลับถึงคุณณวัฒน์เหมือนกัน นะ อืม อืม